ท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะพาไป ดูพื้นที่พื้นที่หนึ่งนะครับซึ่งมีกลุ่มคนที่เขา เชื่อ
แล้วก็พยายามค้นหานะพยายามที่จะติดต่ออยู่ว่ามนุษย์ของมนุษย์บนโลกเราเนี่ย
อวกาศขึ้นไปบนดวงจันทร์ไปบนดวงดาวอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะ แต่ทีนี้ มันสืบเนื่องมาจากเนี่ยครับ ค่ะ
เรื่องของคลิปคลิปนี้ที่มีกลุ่มคนที่เขาบอกว่าเขาสามารถติดต่อกับ
ภาษาต่างดาวแล้วก็แปลเป็นภาษาไทยอะไรก็ว่ากันไป
ความจริงในคลิปที่เขาแชร์เนี่ยเขาบอกเนี่ยเขาห้ามคนถ่ายคลิปนะ
แต่เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่เขากลานะที่ตำบลพระนอนอำเภอพยุหะคีรีจังหวัดนครสวรรค์
คุณกิติศักดิ์ วิราชัย เจริญสุข ผู้ สื่อข่าวไทยรัฐทีวี ของเราเนี่ย ขอ ท่านสยามนะครับ ท่านครับ ขอ ท่านสยาม นิดนึง
ก็ตามไปจนสามารถคุยกับผู้ชายที่บอกว่ามีมนุษย์ต่างดาวมาเข้าร่างของเขา
แล้วก็พูดคุยสื่อสารกันได้ท่านก็ชมไปแล้ว
เรื่องของมนุษย์ต่างดาวที่เขากลาเนี่ยที่ว่ากันว่าสถานที่แถวนี้เนี่ย
มีประตูทะลุมิติระหว่างดวงดาว เขาเลยต้องไปรวมตัวกันอยู่ที่นั่น ค่ะ
คือมันต้องมีเหตุผลว่าทำไมเขาต้องไปอยู่ที่เขากระลาที่นครสวรรค์
แล้วจะสื่อสารกันได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ เราตามให้นะครับ
ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรส่งข้อความมาพูดคุยกันก็แล้วกัน
ก็ต้องอย่างที่คุณเขียนมาสอนบอกต้องแยกสองเรื่องนะ
ใช่ค่ะว่าเชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวหรือไม่กับเชื่อเรื่องร่างทรงมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่า
ร่างทรงก็ส่วนหนึ่งนะ อ่าซึ่งบ้านเราก็มีหลากหลายร่างทรงมาก ใช่ค่ะ
จริง คุณกิติศักดิ์นี่ก็คุยมาแทบทุกร่างทรงแล้ว
ใช่แล้วเรื่องมนุษย์ต่างดาวจริงก็มีหลายกลุ่มแหละที่เขามีความเชื่อ
คือมันมีมันมีกลุ่มคนที่เขาเชื่อจริงอันนี้เราก็ไปว่าไม่ได้
อย่างที่เขากระลาเนี่ยบางคนถามเอามนุษย์ต่างดาวแต่ทำไมพอไปรวมตัวกันบอกให้นั่งสมาธิ
เพราะเขาเชื่อว่าด้วยจังหวะชีพจรและสัญญาระหว่างคนกับมนุษย์ต่างดาวเนี่ย
เวลาที่ไปอยู่ที่แถวเขากระลาแล้วมีประตูทะลุมิติเนี่ยนะ
คนเนี่ยเวลาจะสื่อสารกันได้เนี่ยต้องใช้พลังจิตแล้วหายใจเนี่ย ต้องใช้พลังจิต
จังหวะการหายใจมัน ต้องช้า กว่ามนุษย์ต่างดาว เพราะฉะนั้นต้องนั่งสมาธิ ขอพุทธ สาธุ พุทธสา ขอ พุทธสาค่ะ เขาเชื่อแบบนั้น
เพราะเวลาเรานั่งสมาธิเราจะหายใจช้าลงแล้วก็อาจจะเจอแล้วสื่อสารกันได้
นี่เป็นอย่างนี้นะฮะสถานที่จริงเดี๋ยวคุณกิติศักดิ์พาไป
ที่ คุณกิติศักดิ์ไปเนี่ยวันนี้เราติดต่อกับทางเพจกลุ่มประสานงานเพื่อการเตือนภัยเขากะลานะครับ
เพื่อสอบถามที่มาที่ไปเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ก็ให้เบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์สมจิตแร่เพชรนะ
เราก็ไปไปหาที่นครสวรรค์นะครับ

แต่อาจารย์สมจิตบอกว่าเขาเป็นแค่ตัวกลาง
เป็นตัวกลางที่เทพดาวพลูโตใช้ร่างสื่อสารกับมนุษย์
และไม่ต้องการให้ทีมข่าวไปหา
เพราะเทพพลูโตไม่ต้องการให้ข้อมูล
โดยบอกว่าทีมข่าวมีเจตนาไม่ดีอันนี้เขาอ้างอย่างนี้นะ
แต่ความจริงแล้วเราต้องการแค่จะสอบถามข้อเท็จจริงจะดูว่ามันเป็นอะไรแค่นั้นแหละนะครับ
คุณกิติศักดิ์ก็พยายามสอบถามพูดคุย เขาบอกว่าหากอยากรู้อะไรให้มาใหม่
อยากรู้อะไรให้มาที่เขากลาสิบเจ็ดสิงหาคม
มีร่างกายเป็นกายทิพย์ มีเทคโนโลยีวิวัฒนาการที่สูงกว่าโลกมนุษย์มาก
ที่มาสื่อสารกับเธอก็คืออาจารย์สมจิตแร่เพชรนี่ที่อยู่ภาพในจอข้างๆคุณกิติศักดิ์นะ
คนละคนกับที่เป็นร่างทรงดาวพลูโตที่อยู่ในคลิปวันนั้นนะที่เราไปตามมาแล้วครั้งหนึ่ง
อาจารย์สมจิตบอกว่าที่เทพพลูโตมาสื่อสารกับเธอโดยให้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า
เพราะต้องการช่วยเหลือมนุษย์โลกให้รอดพ้นจากการถูกภัยพิบัติต่าง
นอกจากเทพดาวพลูโตแล้วยังมีเทพจากดาวเคราะห์อื่นอีกที่มาสอนหลักธรรมให้กับมนุษย์
นอกจากนี้เหตุผลที่ดาวพลูโตหรือดาวเคราะห์อื่นมาสื่อสารและติดต่อกับคนนะฮะ
ซึ่งก็คือ คนไทยที่ประเทศไทยเนี่ยตรงนี้ได้เนี่ย ก็เพราะมีกระแสจิตที่ตรงกัน
ซึ่งแตกต่างจากเจ้าหน้าที่ของนาซ่า เดี๋ยวหลายคนจะถามว่าโอ้โหนาซ่าหาตั้งนาน
พยายามเต็มที่เลยยังไงก็ไม่เจอเอ๊ะทำไมเราถึงเจอกันได้ง่าย
อาจารย์สมจิตบอกว่า เรามีกระแสจิตที่ตรงกันแตกต่างจากเจ้าหน้าที่นาซาที่ไม่สามารถติดต่อสื่อสารกันได้
และที่เทพพลูโตไม่ต้องการให้นาซาติดต่อได้เพราะว่าไม่ต้องการให้นาซานำวิวัฒนาการที่ล้ำสมัยไปใช้ในทางที่ไม่ดี
หลังจากนั้นสายก็ตัดไป
แล้วทำไมเขาไม่ไปติดต่อกับองค์การอวกาศนา

ก็ใช่แต่ว่าเพราะว่าพ่อเขาบอกแล้ว เขาไม่เข้าใจเรื่องจิตเขามาติดต่อทางจิตนะ เพราะว่าต่างดาวเขามีเทค

เทคโนโลยีของเราเนี่ยของของไม่ว่าอเมริกาหรืออะไรยังถือว่าต่ำกว่าเขานะ ต่างดาวนี่เขานับถือศาสนาพุทธเหรอครับผมอาจารย์ ต่างดาวเนี่ยเขาเจริญกว่าเราเพราะว่า
พระพุทธเจ้าเนี่ย ตรัสรู้กฎจักรวาลที่เขาคุมจักรวาลทั้งหมดกฎเนี่ยกฎไตรลักษณ์เนี่ย อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย
มันคุมแม้แต่ต่างดาวก็ได้ เป็นกฎของจักรวาลที่พระพุทธเจ้าท่านมาสอนเนี่ยท่านไม่ได้
บัญญัติเองนะท่านไปรู้กฎที่มันคุมจักรวาล
คุมการเกิดการตายของสรรพสัตว์เนี่ย
เพราะฉะนั้นต่างดาวเขาก็รู้กฎมันไม่ใช่มีแค่
เรา พุทธเจ้ามีทั่วจักรวาลเลย
ร่างหน้าตาเขาเป็นยังไงครับ
รูปร่างของดาวพลูโตเนี่ยดาวพลูโตเนี่ยเขาบอกว่า

หมื่นปี แกไปเห็นเขาไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาอยู่ใน

ละเอียดที่ว่า เขาไม่ได้มี

เวลานะกายละเอียดนะเหมือนสวรรค์เหมือนเทพอะไรเงี้ยเขาจะอยู่ในสมาธิตลอดเวลาแต่เขามาช่วยเราได้เพราะว่าเขาสามารถทำเป็นคนเป็นอะไรได้ต่างดาวก็คุยผ่านอาจารย์เหมือนอาจารย์เลยเนี่ยแต่ต่างดาวก็คุยกับเธอเนี่ย เขาคุยเหมือนคนนี่แหละฉันจะบอกว่าไม่ใช่แบบนั้นเขาพูด เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวนะอาจารย์ผมเริ่มงงเริ่มสับสนแล้ว
นี่ผมกำลังคุยกับอาจารย์สมจิตหรือว่าคุยกับต่างดาวภูโตครับ

จะคุยเรื่องงาน เวลาจะคุยเรื่องภัยพิบัติคุยธรรมะเนี่ย ต่างดาวก็คุยแทนอาจารย์หมด
อันนี้คืองานของเขา ไป นี่

คุยกับอาจารย์นะแล้วตกลงมาจากดาวพลูโตใช่ไหม

ที่อาจารย์สมจิตบอกไงบอกว่าเขามีมีเทพจากหลายดวงดาว
ที่เขาติดต่อสื่อสารมายังคนไทยได้นะฮะ
แต่อาจารย์สมจิตบอกว่าถ้าอยากรู้อะไรเนี่ย
ถ้าจะมาเจอตัวกันเนี่ยนัดกันสิบเจ็ดสิงหา

แต่ไม่เป็นไรวันนี้คุณกิติศักดิ์ไปเลยนะครับ
ที่เขากระลาเนี่ยเขามีสำนักปฏิบัติธรรมอยู่ฮะ
เพื่อที่จะใช้เป็นสถานที่ในการที่จะติดต่อสื่อสาร
ใช่เขาบอกเขาก็มีการรวบรวมกลุ่มคน

ถูกต้องนะฮะเขากระลาอยู่ที่ตำบลพระนอน
อำเภอพยุหะคีรีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ท่านผู้ชมครับ เราก็ไปนะครับ

มีการนำป้ายสัญลักษณ์มนุษย์ต่างดาว

มีคนเดินทางมาที่สำนักปฏิบัติธรรมนะครับ

มีอาจารย์รักษาอาการป่วยอยู่ท่านหนึ่งนะครับ
เราก็ไปถามอาจารย์เจริญนะฮะ

อาจารย์เจริญคือสามีของ

ผู้บุกเบิกการติดต่อกับมนุษย์ต่างดาว
หลังจากพ่อตาของเขาก็คือจ่าสิบเอกเชิด
ส่วนนี้อาจารย์เจริญทำอะไรเนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะเดี๋ยวเราจะบอกให้ดูว่าทำอะไร
อันนี้เขารักษาโรคอยู่นะ จุดเริ่มต้นที่อาจารย์เจริญใช้พลังจิตรักษาคนป่วยคนไข้นั้น
อาจารย์สมจิตบอกว่าอาจารย์เจริญบอกว่าพระพุทธเจ้าได้ส่งกระแสจิตมาสั่งให้เขาช่วยเหลือผู้อื่น
เขาจึงเริ่มใช้พลังจิตรักษาก็รักษาคนมาตลอดมีทั้งหายป่วยแล้วก็ไม่หายป่วย
วิธีการรักษาคือจะให้คนป่วยนั่งถือพระพุทธรูปแล้วท่องนโมสามจบจากนั้นให้หลับตา
แล้วเขาจะใช้ฝ่ามือแผ่กระแสจิตไปตามร่างกายคนป่วยนี่แบบที่เห็นในภาพเนี่ยครับ
ผมก็เป็นแผนกรักษาโรครักษาสแกนกรรมให้คนอะไรอย่างนี้
ใช้พลังสมาธิ นะ ใช้สมาธิอย่างเดียว
พลังจิต พลัง เรียกว่าพลังจักรวาลด้วยผสมผสานกันหลายๆอย่าง มาช่วย

ฤษีชีภัยทุกพบทุกภูมิ
ไม่ว่านรกไม่ว่าสวรรค์ท่านว่าอย่างนั้น
เราก็ทำหน้าที่ไปแต่เราก็ไม่เชื่อตัวเองหรอกแต่ก่อนนะ
ปรากฏว่าประสบว่า ถ้าไม่ช่วยคนแล้วตัวเราปางตาย
วกเป็นเลือดสารพัดที่จะเป็นนอนบ้านก็ไม่ได้หายใจไม่ออก

แล้วทีมข่าวของเราที่ไปกับติเนี่ยนะ ปวดหลังอยู่พอดีเลย ครับ
อ๋อเหรอฮะ ใช่เลยเอ๊ะอาจารย์เจริญลองดูหน่อยไหม
เนี่ยเหรอคนนี้เหรอ ใช้พลังจิตรักษาอาการปวดหลัง
ให้ทีมข่าวของเราหน่อยนี่เนี่ยค่ะห้านาทีได้นะ
ลองใช้พลังจิตรักษาดู เราก็ถามทีมงานว่าเออหายไหม ครับ เออหายไหม
หลังที่ปวดเนี่ยทีมงานบอกฮือไม่อะ ก็ไม่เห็นหายเลย
ก็อาจารย์เขาบอกแล้วไงมีทั้งหายแล้วไม่หาย
แล้วก็ถามว่าแล้วรู้สึกไหมรู้สึกเหมือนมีพลังอะไรบางอย่างไหม
ทีมงานของเราก็ไม่อะ ไม่เห็นรู้สึกพลังอะไรเลยนะคะ
ก็แล้วแต่คนอะแล้วแต่คนทีนี้ค่ะมีชาวบ้านไปให้อาจารย์เจริญรักษา
ชื่อว่านางอ้วนนะคะก็บอกว่ามาเป็นครั้งแรกค่ะ
มาจากประเทศออสเตรเลียค่ะมาไกลเลยนะคะ
ต้องการจะสะสมบุญเอาไว้เพื่อเอาบุญนี้ไว้ใช้
คราวที่เกิดภัยพิบัติครับ
ที่ร่างทรงเตือนว่าปีหน้าจะมีภัยพิบัติไง
แล้วเธอเองเนี่ยก็ศึกษาข้อมูลเรื่องของภัยพิบัติ
ศึกษาข้อมูลเรื่องของวิธีการเอาตัวรอด
จากยูทูปจากเว็บไซต์ต่างมาอย่างต่อเนื่อง
เธอเองมีอาการทางสมองค่ะเธอบอกว่าเธอเนี่ยความจำไม่ดี
ก็เลยอยากจะให้อาจารย์เจริญใช้พลังจิตรักษาให้หน่อย
ตอนที่รักษาอยู่ก็ไม่ได้รับรู้ถึงพลังงานอะไร
ก็เลยไม่แน่ใจว่าได้ผลหรือเปล่า
รู้สึกยังไงเวลาสแกนกรรม
ตัวพี่เองแค่มีความรู้สึกเหมือนกับสมองเนี่ย
ความจำมันจะไว ลืม แค่นั้นแหละ
แต่นี้ผลจะปรากฏยังไงเราตอบไม่ได้
เราตอบไม่ได้ ก็ เราให้คำตอบเด่นชัดไม่ได้อะ
ว่าโอเคเราหายแล้วนะอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่อะ

เข้ามาสู่ร่างกายเราไหมครับผมตอน ไม่รู้สึกแต่ถ้าเกิดตอนที่เดินจากข้างบนลงมานั่งเนี่ย
มันเหมือนกับตัวร้อนเหมือนกับร้อนอบอ้าวหรือเราเดินมาแล้ว
บอกไม่ถูกกลัวสิกลัวถึงเวลาเอาตัวไม่รอด
ทำไงอะ ก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดขึ้นจริงพี่ก็ต้องไปตรงที่ที่สูงไว้ก่อนอะ เราคิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงไหมครับผม
แต่คงมาไม่ถึงเขากะลาแน่เพราะพี่อยู่ราบรี อืมเนี่ยค่ะ
คือเรื่องนี้มันมีหลายประเด็นหลายมิตินะคะ ก็คือมีตั้งแต่เรื่องของพลังจิต ครับ
เรื่องของการใช้พลังจิตรักษาโรค รวมถึงเรื่องของสิ่งมีชีวิตนอกโลก
มนุษย์ต่างดาวหรือ ยู เอฟ โอ ทีเนี้ยค่ะ ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับชาวบ้านตำบลกะลา
ไปถามว่าแล้วเคยเห็นไหมล่ะเคยเห็นมนุษย์ต่างดาว
เคยเห็น ยู เอฟ โอ ไหมล่ะ นายชุมพรศรีโตชาวบ้านที่ตำบลกะลาเนี่ยนะคะ ครับ
เขาบอกว่าเขาเคยเห็นค่ะอ๋อเหรอฮะเคยเห็นยูเอฟโอในพื้นที่เขากลาค่ะ
ตอนนั้นไม่แน่ใจว่าเป็น ยู เอฟ โอ หรือเปล่าแต่เห็นเป็นแสงไฟสีแดงลอยอยู่บนท้องฟ้าตอนดึก
จะมารู้ว่าสิ่งที่เห็นคือยูเอฟโอตอนกลางวันไม่เคยเห็น
ส่วนบนยอดเขาที่มีอาจารย์เจริญอยู่เนี่ยค่ะ ชาวบ้านบอกว่าก็ไม่ได้ขึ้นไปนะ
ก็รู้แค่ว่ามีการใช้พลังจิตรักษาอาการป่วย ตัวนายชุมพรกับคนในครอบครัวไม่เคยไปรักษา
แต่เห็นคนเดินทางมาจากที่อื่นไกลก็มารักษาที่นี่กันเยอะ เคยเห็นแต่มันนานๆจะเห็น
ดวงแดงแวบแวบแวบขึ้นไปงั้น ตอนกลางวัน กลางคืน ดึกดึกแต่เที่ยงคืนได้ เคยมีเคยเจอเห็นอย่างนั้น คนรู้สึกว่าจะเป็นสำนักสงฆ์ พระไม่เห็นมีพระเลยนี่ครับ อ่าใช่นู้นน่ะข้างบนน่ะบน พระไม่มีมีแต่ไอ้แต่คนที่เขาอาจารย์เลินนั่นแหละเขารักษาคนอย่างเดียว

ทีนี้มาว่ากันด้วยเรื่องของร่างทรงมนุษย์ต่างดาว ครับ
นายจิรพันธ์เพชรขาวหรือว่าหมอปลามือปราบสัมภเวสีนะคะ
ก็บอกว่าพูดมาหลายครั้งแล้วว่าเรื่องร่างทรงเนี่ยมันเป็นเรื่องของการมอมเมา
ร่างทรงเนี่ยนะมันไม่น่าจะจริงที่บอกว่ามาจากดาวพลูโต
สงสัยจะมาไกลดาวพลูโตไกลมากนะคะ
ก่อนหน้านี้เคยถูกตัดออกจากระบบสุริยะจักรวาลนะคะ
เพราะว่าอยู่ไกลสุดแล้วมันไกลเกินไป
แต่ก่อนอยู่ในระบบสุริยจักรวาลของเราดาวพลูโตถูกตัดออกไปนะ
เดินทางมาไกลเลยพูดไม่รู้เรื่องมั้ง
ร่างทรงพูดก็เลยฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่
ทีนี้ค่ะมือปราบสัมภเวษีคนนี้หมอปลาบอกว่า
จริงแล้วเนี่ยที่มาสั่งสอนให้คนทำความดีเนี่ย
มันก็เป็นเรื่องดีนะทุกศาสนาสอนให้คนทำความดีอยู่แล้ว
แต่ก็ไม่ควรจะมาอ้างเรื่องของร่างทรง
ไม่ควรจะมาอ้างเรื่องของมนุษย์ต่างดาว
หรือว่าสิ่งมีชีวิตที่มาจากดาวพลูโต
แล้วไม่ควรจะมาข่มขู่เรื่องของภัยพิบัติด้วย
ถ้าจะสอนให้ทำความดีก็คือสอนให้ทำความดีไป
แล้วเรื่องของการมาบอกว่าปีหน้าจะเกิดภัยพิบัติ
แล้วคนจะตายเป็นพันล้านคนเนี่ยนะ
บอกมาหน่อยสิจะเกิดวันไหนเกิดที่ไหนเกิดเวลาไหน

เมื่อปีที่แล้วเมื่อต้นปีใช่ไหม
ผมคิดเห็นว่าคนพวกนี้เป็นพวกหลอกลวงคน
โดยใช้จิตวิทยาในการพูดจาให้ดูดี ให้มีความน่าเชื่อถือ
แต่สิ่งที่ทุกพวกนี้ทำอยู่เนี่ยโกหกและหลอกลวงคน
ผมถามว่าเทพมาตั้งไกลมาตั้งแต่ดาวภูโต
มาถึงเมืองมนุษย์ปั๊บบอกว่าทุกคนต้องทำดีนะ
เพื่อเอาฟาร์มดีเนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดเหตุ
ร้ายเหตุกับประเทศของเราเอง

ไอ้เรื่องการทำดีเนี่ย

แล้วกฎหมายก็บังคับให้ทุกคนทำดีอยู่แล้ว
เทพไม่ต้องมาเสือกหรอก มาอุตส่าห์ไกลมาถึงปั๊บบอกว่าทุกคนต้องประพฤติ
ปฏิบัติดี เทพปัญญาอ่อนไหมอะ ทุกวันเนี้ยใครๆก็พูดได้
ต้องมาเสือก มาถึงปั๊บเสือกได้แค่เนี้ย และอีกอย่างหนึ่งนะถ้าเทพมา
จากดาวพลูโตจริงนะ เทพมึงเราบอกที่มึงที่มึงเตือนเขาเนี่ยว่า
จะเกิดภัยพิบัติเนี่ยมึงเรากำหนดวันเจาะจงเรียกว่าจะเกิดวันไหนเดือนอะไร
เวลาเท่าไร และอีกอย่างหนึ่งผมเชื่อว่าเทพ ถ้ามีจริง คงทำ
อิทธิฤทธิ์มากกว่าที่จะมาสอนให้คุณเป็นคนดี
อันนี้ความคิดเห็นของหมอปลานะจะเน้นเรื่องของการเข้าทรงจากมนุษย์ต่างดาวนะ
เรื่องของร่างทรงเรื่องของการทำนายทายทักอนาคตอะไรพวกนี้นะครับ
แต่ทีนี้เรามาเอาเรื่องความเชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาว
ก็ต้องยอมรับว่ามีคนที่เขาเชื่อแล้วก็พยายามค้นหาความจริง
ใช่ค่ะมีคนศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังเยอะมากนะคะทั้งในต่างประเทศด้วยนะคะ
มีนักแสดงของไทยท่านหนึ่งนะครับที่เขา เชื่อแล้วก็ศึกษาข้อมูลเรื่องนี้อยู่นะครับ
บอกชื่อไปรู้จักดีแน่นี่ฮะคุณพีชทองเจือนี่ ดาราพระเอกชื่อดังนะครับ
น่าสนใจตรงไหนคุณพีชบอกว่าคำตอบง่ายก็คือว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้
ส่วนใหญ่จะหาแหล่งที่มาได้ชัดเจนมีหลักฐานยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่เรื่องของความเชื่อความลี้ลับเรื่องของปรากฏการณ์ต่าง
เรายังหาคำตอบและหลักฐานที่ชัดเจนไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าจริงแล้วมันคืออะไรกันแน่
ด้วยเหตุผลนี้จึงทำให้เขาสนใจที่จะศึกษาหาข้อมูลอย่างจริงจัง
เพื่อให้ได้คำตอบที่พยายามค้นหาจากสิ่งที่ตัวเองสนใจ
ทีนี้สนใจตั้งแต่เด็กศึกษาตั้งแต่เด็กถามว่าแล้วตั้งแต่ค้นคว้ามาเนี่ย
มีโอกาสได้เห็นมนุษย์ต่างดาวหรือเคยติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวบ้างไหม
คุณพีชบอกว่าไม่เคยนี่คือตัวของมนุษย์ต่างดาวนะ
คุณพีชบอกว่าเคยเห็นนะฮะ เคยเห็นหลายครั้งแล้วด้วยแล้วก็บันทึกภาพไว้ได้หลายครั้งด้วยนะ
แต่ก็แน่นอนว่าเรื่องนี้มีทั้งคนเชื่อและคนไม่เชื่อ
คุณพีชทองเจือบอกว่าคนที่เชื่อก็อยากให้ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลร่วมกัน
เพราะทุกอย่างล้วนเป็นองค์ความรู้ที่จะได้รับ
ส่วนคนที่ไม่เชื่อก็ไม่มีสิทธิ์ไปบังคับความคิดของใครได้อยู่แล้ว
ผมเองเนี่ยไม่เคยเจอมนุษย์ต่างดาวนะครับไม่เคยเจอเลยยืนยัน
แต่เป็นคนที่ชอบมองท้องฟ้าแล้วก็ได้เห็นปรากฏการณ์ต่างที่มันอธิบายไม่ได้ว่ามันคืออะไร
หลาย ๆ ครั้ง เช่น ถ้าเป็นกลางคืนก็จะเห็นดวงไฟต่างๆที่มันขยับไปมา แล้วก็สุดท้ายก็จะขยับไปมา
และการเคลื่อนที่ก็ไม่เหมือนเครื่องบินเครื่องบินคือมันจะบินจากน่านฟ้าฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง
แต่อันนี้ก็จะขยับซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาถึงเวลาเขาก็จะวาบหายไป
จริงๆมันเยอะแบบมากนะถ้าเข้าไปดูในในถ้าเข้าไป search หาดูเนี่ยก็จะเจอรูปทรงเนี่ยมีเป็นสิบนะฮะแต่ที่จะเห็นบ่อยเนี่ยก็จะเป็นทรงซิก้าทรงยาวๆนะฮะเป็นทรงซิก้ายาวๆแล้วก็ก็จะเป็นรูปชามคว่ำแล้วก็มีห่ออยู่ข้างบน แล้วก็จะเป็นอันนี้มันเป็นแบนๆยาวๆลีๆนะครับก็หลักๆแล้วก็ที่เคยเห็น
ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ก็เข้าใจอะเนาะแม้กระทั่งทุกวันนี้คนรอบๆตัวผมก็มีทั้งสองฝ่ายนะฮะทั้งคนที่ชอบสนใจอยากรู้ข้อมูลเพิ่มถามเราเยอะๆถามบ่อยๆถามทุกวัน กับอีกกลุ่มหนึ่งที่บอกว่าเอ้ยมันไม่มีจริงหรอกมันเป็นไปไม่ได้ก็
ไม่ได้เอาคนส่วนรวมก็คือผมจะขอแค่ขอพูดว่า
บางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่หลายท่านเจอ
ที่มันเป็นประสบการณ์ชีวิตในมุมใดก็แล้ว
แต่ ผมเชื่อว่าหลายครั้งเนี่ย

ก็ไม่สามารถอธิบายประสบการณ์ชีวิตเซี่ยวนั้น
ให้คนอื่นได้เข้าใจ
อย่างที่เราเจอว่ามันเป็นความรู้สึกแบบไหน

ก็คือไม่เชื่อก็โอเคไม่เป็นไร
แต่ถ้าชอบก็ศึกษากันต่อไป
ภาพที่ท่านเห็นประกอบเวลาที่คุณพีชเล่าให้ฟังเนี่ย

เป็นภาพทั่วไปที่เขามีการเผยแพร่กันนะครับ
เราก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าจริงไม่จริงอะไรยังไง
คุณพีชทองเจือบอกว่าณวันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย

ยังเป็นคำถามที่ผู้ที่เขาเชื่อด้านนี้
ก็ต้องศึกษาค้นคว้าหาคำตอบกันต่อไป
เรื่องของการศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลไม่ใช่เรื่องผิด
แต่ถ้าเกิดนำเรื่องเหล่านี้มาอ้างมาหลอกลวงมาขู่คนอย่างนี้